ทีนี้เนี่ยมีงูเนี่ยนะคะเข้ามาในบ้านคุณป้าท่านหนึ่งมันมาชูชันคอใส่
นะจะฉกด้วยนะปรากฏว่าคุณป้าเนี่ยไล่ไปแล้วเมื่อสาม
วันก่อนเฮ้ยแต่คราวนี้จู่มันมาอยู่ที่ซอกที่
นอนน่ะมันมาอยู่เป็นเพื่อนคุณป้าสุดท้ายแล้วต้องแจ้งกู้ภัย
สรพิษวิทยาแห่งภาคตะวันออกมาช่วยกันจับตรงนั้นน่ะ
ลูกศรสีแดงตรงนั้นน่ะนั่นคืองูอะไรงูอะไรจะงูอะไร
งูเห่า งูเห่าแล้วพิษแรงด้วยแล้วเนี่ยค่ะก๊อฟยังไม่เห็นใช่ไหม
ยังไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวรอทีมอสรพิษวิทยาของภาคตะวันออกเห็นไหมคะ
ใช้เหล็กเนี่ยกดหัวก่อนแล้วใช้มืออีกมือหนึ่งดึงหางขึ้นมานี่ไงก๊อฟเห็นหรือยัง
ตัวไม่ใหญ่มากแต่พิษมันแรงนะจ๊ะพิษมันแรงอยู่นะคะแล้วนี่ค่ะนี่ค่ะ
เออพอจับได้แล้วเห็นไหมเห็นไหมตัวไม่ใหญ่นะแต่มันสู้จ้ะสู้สุดดิ้นแบบนี้เห็นไหม
มันไม่รู้เหรอมันเล่นกับใครอยู่นั่นทีมอสรพิษวิทยานะจ๊ะ
แล้วสิ่งที่มันน่าแปลกคืออะไรรู้ไหมคะตอนที่ทีมเนี่ยเขาจะเอางูเห่าเนี่ยใส่กล่องพลาสติก
ปรากฏว่างูมันไม่ยอมเข้ากล่อง แล้วพุ่งไปที่ไหนอะเห็นไหม
เห็นไหมตรงนั้นมีไม้เท้ามีไม้เท้างูพี่เห็นป่ะเห็นไหม นั่นแหละค่ะ
ตรงนั้นน่ะ เออมันจะไปตรงโต๊ะหมู่บูชาไปหาไม้เท้างูอะ มันจะไปหาไม้เท้างู
เจ้าของบ้านถึงกับขนลุกสู้เลยนะคะนี่นี่ไม้เท้างูตรงนี้แหละค่ะ
เออก็เลยคิดว่างูเห่าตัวนี้อาจจะเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่า
ทีนี้เจ้าของบ้านพูดยังไงรู้ไหมคะไปที่ชอบที่ชอบนะ
ไม่นานค่ะหลังจากสิ้นเสียงคำว่าไปที่ชอบที่ชอบนะเห็นไหม
ไปไหม มันไปมันเข้าไปในกล่องพลาสติกเองเลย ทำไมดูนิ่งลง
เลยค่ะนิ่งเลยนะคะคุณป้าเจ้าของบ้านก็คือป้ารุ่งฤดีอายุห้าสิบห้าปี
เล่าบอกว่าเมื่อสามวันก่อนเนี่ยเจอทีนึงแล้วแล้วตอนนั้นไล่ไปแล้ว
ก็คิดว่ามันเนี่ยไปแล้ว แล้วกลับเข้ามากำลังจะนอนนะคะ
ปรากฏว่าเห็นมุ้งมันเปิดเองแปลกไหมแกก็เลยพยายามดูอ้าวตายแล้ว
ฟ่อมาจากซอกเตียงเมื่อสักครู่โชคดีนะที่ได้ยินเสียงก่อนค่ะ
งูเนี่ยมันฉกไม่โดนมันฉกเลยไปฉกเลยขาสามวันที่แล้ว สามวันที่แล้ว
แล้ววันนี้เข้าไปนอนก็มานอนนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในนี้ปวดท้องเยี่ยว
อ่าก็เลยออกไปเยี่ยวพอออกไปเยี่ยวเดินเข้าไปที่นี่มุ้งอะมันเปิด
ก็เลยดึงมุ้งลง งูเนี่ยมันขู่ใหญ่เลย มันล้มยังกับแมวฟอพอให้ตกกระจายร้องลั่นเลย
มีความเชื่อว่ายังไงบ้าง ก็คิดว่าโชคดีนั่นแหละ คิดว่าโชคดี ใช่
นแน่งวันนี้แล้ว เอ้ยแปลกมากคุณผู้ชม
เมื่อกี้บอกเลขที่บ้านไปยังค่ะยังไม่ได้บอกเนาะ อีกที
บ้านเลขที่ สามสิบสองทับสิบห้า หมู่ สี่ อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี
รหัสปรายศนีย์ไม่มีนะคะต้องไปเสิร์ชหาเอาเอง

เอาทุกแนวทางเออแปลกมาก
ตรงที่มันพยายามที่จะเลื้อยไปหาไม้เท้างู

อยู่กับป้ามาสามวันดีไม่ฉกป้า